ถ้าพูดถึงไทยรัฐทีวีไม่มีของแปลกไม่ได้
มีอีกแล้วคุณผู้ชมจอมปลวกแปลกนะฮะ
แล้วไม่ได้มาแค่หนึ่งนะวันนี้มีให้สองเลย
เอาเอาจอมแรกก่อนอ่าจอมแรกมีรูปร่างคล้ายพระพิฆเนศครับ
อีกจอมคล้ายผู้หญิงผมยาวนั่งกอดเข่าอันนี้คล้ายพระพิฆเนศก่อน
ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นพี่กับน้องก็เลยเรียกกันว่าจอมปลวกสองพี่น้องครับ
มีผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่นะเขาก็เล่ามาบอกแถวนี้
เคยเป็นป่าช้าเก่าเฮียนเฮียนมาก
ในสมัยก่อนนะถ้ามีชาวบ้านออกมาโอ้โหนี่ น่าจะพาพี่น้ำแข็งไปด้วย
ชาวบ้านเขาชอบมาหากบหาเขียดกันตอนกลางคืนก็จะได้ยินเสียงเด็กร้อง
แล้วก็มีการนำซากทารกจากเหตุหญิงสาวแท้งลูกมาฝังไว้ด้วย
เฮียนกันไปใหญ่เลยทีนี้แทบไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้แถวนี้ครับ
แล้วก็ขอเก็บความกลัวไว้ก่อนอยากจะได้เลขเด็ดฮะ
กลัวไหมก็อาจจะกลัวบ้างแต่ขอเอาทูบนะมาจุดเสี่ยงทาย
แล้วก็ได้เลขก้านทูบแบบนี้เห็นเต็ม๕๐
ข่าวนี้เบิร์ตดีใจมากเลยดอม พี่ดีใจมากเลย ค่ะ
พี่นึกว่ามันตายไปแล้ว ที่ไหนได้มันฟื้นไว้ให้ดอม อะไร

นึกว่ามันตายไปแล้วมันฟื้นครับคุณผู้ชม
มันมาโผล่อยู่กลางตอที่ถูกตัดทิ้งแบบนี้
นะครับโอ้โหชาวบ้านแปลกใจกันสิ
นี่อยู่ในสวนผลไม้หมู่แปดตะบนวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
นายศักดาแก้วเกรดชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่า
กล้วยน้ำว้าต้นนี้นักข่าวเจ้าของตัดทิ้งแล้ว
ตัดทิ้งแล้วแล้วต้นกล้วยแห้งเหี่ยว
แห้งเหี่ยวที่ไหนได้มันฟื้น
นะฮะหัวปลีเนี่ยโผล่มากลางลำต้นเลยนะ
ท้ายปีอะ มีแต่หัวปีไหมหรือท้ายปี อะไรนะ

ครับเออนะแล้วก็ยังอวดลูกอวดหวีอีกนะครับ
ชาวบ้านเชื่อว่ากล้วยนำโชคแน่ครับ
ที่มันลอกออกมาเนี่ยเผยออกมาเนี่ยมีอยู่สี่ใบ

แล้วก็มี ถ้วยครับ หวีอันนั้นเขาเรียกหวีเนาะ
เป็นหวีเลย สองหวีอ๋อ เป็นหวีนี่สองหวี

แล้วก็มีอีกหนึ่งปี โอ้สี่ใบสองหวีหนึ่ง
ปี แล้วมันจะเป็นอะไรอะ หนึ่งปี

แล้ว ก็จะมีสี่ สอง กับอีกหนึ่งปีครับ ครับไปสามเออ อ๋อสี่สองหนึ่ง

พี่เขาเป็นคนตลกนะ เออมาอ่านข่าวด้วยกันนะพี่สามหกห้า สามร้อยหกสิบห้า